สำหรับสงกรานต์เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะส่งคำอวย

ใช่แล้วก็เบื่อแบบสติ๊กเกอร์ที่เขาก็มีเป็น
ไม่กี่ชุดเขาส่งซ้ำๆ กันได้กี่รอบแล้วคะ เบื่อ
สวัสดี สงกรานต์ สติ๊กเกอร์ตัวเดียวกันสามสี่สวัสดีจ้าแบบนี้

ชอบมากเลยช่วงนี้ของเฟื่องระดาต้องหยิบมือถือเลยอะ

คือจริงๆ แอปนี้เนี่ยเป็นแอปในการรวมพวกรูป

มีการเพิ่มชุดธีมสติ๊กเกอร์มาให้ สาม เซตด้วยกัน
มีทั้งสติ๊กเกอร์คำภาษาไทยคำภาษาอังกฤษ
แล้วก็กรอบรูปภาพแนวสงกรานต์ให้เราเลือกใช้นะคะ
ก็ย่อขยายปรับมุมสติ๊กเกอร์แบบง่าย

แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้จบก่อนนะคะ
อยู่กับเฟื่องระดาทีไรเครื่องเต็มทุกทีเลยค่ะคุณผู้ชม

ใช่เฟื่องก็ลองแต่งอุ้ยเมื่อวานแทบไม่ทำอะไรเลยค่ะ
นั่งหน้าทำข่าวอันนี้แล้วก็นั่งแต่งรูปนะคะ

แอปนี้โอ้โหเฟื่องชอบมาก
เพราะว่าถ้าใครเนี่ยคิดถึงการทำการ์ดสมัยเด็ก ๆ ที่แบบ
คุณรัชพรต้องชอบแน่เลยลายเส้นแบบเนี้ยดูสิ
ไหนไหนไหน อ๋อการ์ตูนน่ารักไหม

ใช่สมัยเราแบบลายมือประมาณนี้ค่ะ
เขาก็มีสติ๊กเกอร์ให้เลือกหลากหลายร้อยแบบเลยนะคะ

ก็มีสติ๊กเกอร์มาฟรีถึง สาม ชุดเหมือนกัน

หรือว่าสติ๊กเกอร์ตกแต่งภาพออกมาเป็นการ์ดได้เลยนะคะ
ใส่กี่รูปก็ได้แล้วแต่จะสร้างสรรค์
เชื่อว่าภาพแล้วก็ลายเส้นแนวนี้เนี่ยหลายคนชอบ
อืม โหลดเอาไว้ก็สามารถใช้ได้นะคะ

ฉันโหลดตามทุกอันที่เฟื่องระดาบอก

บอกเลยว่าตั้งแต่มีเฟื่องระดาเครื่องดิฉันเต็มค่ะ ใช่
แต่ต้องบอกว่า สอง แอปที่แนะนำไปก่อนหน้านี้คือ
พอหมดช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะ
เพราะว่าก็มีสติ๊กเกอร์ลายเส้นอื่นน่ารัก
แล้วก็เฟรมการแต่งรูปก็น่ารักเยอะเลย
วางก่อน งั้นดิฉันวางค่ะ คุณเขมสอน ตาคุณแล้วค่ะ ดิฉันดิฉันหยิบต่อเลย
ก็จะมีแอปแนวสงกรานต์แบบนี้เยอะ มาก เยอะ กว่าใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ถ้า search คำว่ากรอบรูปสงกรานต์แบบนี้
โอ้โหขึ้นมาแบบ ยี่สิบสามสิบ แอปเลย

วันนี้เฟื่องก็เลยเลือกมา สอง แอปแล้วกันที่ลองโหลดมา

แต่งรูปกรอบรูปวันสงกรานต์
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทดลองกันมานะคะ

อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆแล้วเป็นตัวอย่างภาพที่เฟื่องแต่งจากแอป เมื่อกี้ อ๋อ

ก็เป็น feel แบบว่าน่ารักน่ารักนี่ไงก็มีรูปคนอื่นด้วย

ใช่ค่ะคนอื่นแล้วไม่ใช่ดิฉัน
อีกแอปหนึ่งชื่อว่าสติ๊กเกอร์สงกรานต์ค่ะ
ส่วนใหญ่คือแอปใน Android เนี่ยจะคล้ายๆกัน

แต่ว่าจะอิสระกว่าตรงที่สามารถขยับหมุนรูปได้หลากหลายมากกว่า
สติ๊กเกอร์ก็มีการเพิ่มตัวการ์ตูนออกแนวน่ารักขึ้นมานะคะ
มีพระอาทิตย์มีกล้องมีรองเท้าแตะ
แต่ว่าก็มีฟ้อนต์แนวสิบล้ออยู่เหมือนกันเหมือนเดิมเป็นกิมมิค

ใช่มันให้ฟิลแบบลูกทุ่งจริงใจอะไรอย่างนี้

ก็มีคำอื่นๆมาให้ใส่อย่างเช่น
ไม่ได้ออกไปเล่นน้ำมาสาดน้ำในเฟซกันเถอะ

แล้วก็อีกเยอะเลยอยากโดนสาด
แล้วก็แต่งไปแต่งมาก็สนุกดีมีเฟรมให้ใส่ด้วยนะคะ
ลิ่งก็เหมือนแบบเวลาที่เราไปเที่ยวแบบทะเล

ก็ลองจิ้มจิ้มดูแล้วก็เลือกว่าเอ๊ะแอปไหนถูกใจเราที่สุด

คุณผู้ชมจะ เห็นด้วย ไหมคะอ่า เดี๋ยวให้ดูว่าวิธีการทำ นะคะ ทดสอบทดสอบ

ขออนุญาตลองขึ้นแม้หน้าจอ

ระหว่างนี้คุณคุณคุณผู้ชมสามารถที่จะทดลอง

แล้วก็ลองแต่งรูปไปพร้อมกัน

ใช่ค่ะเป็นการ์ดเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน

น มา มาค่ะ มาค่ะ หนึ่ง อะอะ ต้องขยับตัวเข้ามาใกล้กัน เดี๋ยวนะ

กำลังเล่าข่าวอยู่แต่ว่าอยากจะโชว์ให้คุณผู้ชม

แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นขนาดเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง

รับรองว่าคุณจะมีการ์ดไว้ส่งหาคนอื่นได้อย่างแบบค่ะ

คุณเขมสอนคะมีมือถือก็ต้องใช้ค่ะ

ฉันก็แค่ส่งไลน์โทรเข้าโทรออก

มีอีกแอปหนึ่งคือไม่ได้อยู่รวบรวมมา
แต่ว่าอยู่ในการทำเป็นคลิปวิดีโอ

ซนอะไรอุ้ยคุณเชอรี่เดี๋ยวจะบอกว่าเห็นเห็นดอกไม้ของดิฉันแล้วใช่ไหมคะ
รอคุณเชอ รี่จะยิ่งใหญ่กว่า แอป นี้ขอบอกในหนึ่ง Clipcard ลอง โหลดดู Clipcard C L I P C A R D นะ ค่ะ อืม คลิป การ์ด อืม
คะ ใส่หน้าของคุณเข้าไปแล้วก็มีตัวการ์ตูนดุกดิก
เป็นวันสงกรานต์ลองโหลดดูค่ะ ชอบ